ผมขอคุยกับคุณเรืองไกรก่อน ครับ
คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะที่ไปยื่นเรื่องนี้นะครับทุกผู้ชมครับ

สวัสดีครับครับสวัสดีอาจารย์ปริญญาด้วยครับครับ
คุณเรืองไกรฮะ เมื่อวานนี้ไปยื่นหลักฐานเพิ่มเติมใช่ไหมครับ

ครับก็อย่างที่แถลงผู้สื่อข่าวไปครับ
คุณเรืองไกรช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า
มันตกลงมันเป็นมายังไงเนี่ยไปได้ข้อมูลจากใครยังไง
ถึงไปยื่นเรื่องการถือครองหุ้นสื่อไอทีวีของคุณพิธาเนี่ยฮะ
ก็จริงเมื่อเมื่อเห็นแล้วเนี่ยนะครับ
สิ่งที่ต้อง หาเพิ่มเติมนะครับในในฐานะคนตรวจสอบเนี่ยนะครับ
ก็เราก็ดูกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเป็นสิ่งแรกนะครับ
เรื่องวัตถุประสงค์นะครับเรื่องงบการเงินนะครับ
รายชื่อผู้ถือหุ้นครับครับแล้วก็เราก็มาดูเรื่องของเอกสารที่อยู่ที่อื่นอีกนะครับ
ไอทีวีเป็นบริษัทจำกัดมหาชน ก็มีเว็บไซต์ของตัวเอง
ในเว็บไซต์ไอทีวีทุกวันนี้ก็จะมีเรื่องข้อมูลหนังสือเชิญการประชุมนะครับ
รายงานการประชุมรายงานประจำปีครับนะครับเขาก็มี
ตั้งแต่ปีห้าศูนย์นะครับ อันนี้ผมก็ย่อยมาแล้วก็ไป เมื่อวาน คุณคุณ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะจะถามคุณเรืองไกรอีกทีแต่ว่าคุณเรืองไกร
อย่างที่เรียนนะฮะก็มีคนในแวดวงการเมืองเนี่ยเอามาให้ดู

มันก็แปลกแต่ก็ตรวจสอบครับ
นะครับแต่ว่าข้อมูลยังย้ำอยู่นะ

โทรมาสี่ชื่อ
ชื่อที่สามคือชื่อพิธา

ษาหกหกครับจำพศดีดีนะครับ
หลายท่านเนี่ยก็ยังถามผมอยู่ว่าทำไมรู้ตั้งนานแล้วเพิ่งมาร้องเก็บไว้ทำไม

ผมเห็นวันที่ห้าห่างกันสองวันเพราะหลายคนไปบอกว่า
คุณเรืองไกรไปรับงานใครมาไปดองเรื่องไว้ไปดองเรื่องอะไรเนี่ยไม่มีหรอก
แต่ว่ามันเกิดจากการที่คนของทางเก้าไกรเองเนี่ยบอกว่าโอ้เห็นมาตั้งแต่ปีหกสองแล้ว
ข้อมูลมาบอกคุณเรืองไกรเนี่ย คือใครฮะบอกได้ไหมฮะ

ทุกพักนะครับพลังประชารัฐนะครับ
วมไทยประชาธิปัตย์อะไรเนี่ยนะครับ
มีอะไรเขาก็มาให้ผมดูอะไรเราตรวจสอบได้เราก็ตรวจ
แต่ว่าเราจะไปบอกว่าคนนี้มาบอกให้ไปตรวจคนนั้นอะไรเนี่ยไม่ง่ายขนาดนั้นเราดูเสร็จแล้วเราเห็นอะไรเราถึงตรวจ มีทุกพรรคจริงๆ พรรคเล็กพรรคน้อยก็มี พรรคที่ หนึ่งเสียงสองเสียงอะไรเนี่ยก็ก็มีข้อมูลให้ดูทั้งนั้นนะครับ ก่อนหน้านี้คุณเรืองก่อนหน้านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
เปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความ

ก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ